ถึงข่าวนี้เดี๋ยวดูอีกทีเพราะว่าโอ้โหคลิปนี้พีคจริงนะ

คือเจ้าหนี้โหดอะนะครับ
แล้วดอกเบี้ยก็โหดต่อปีกว่าร้อยละเก้าร้อย

ไปถึงบ้านปั๊บไปบีบคอลูกหนี้

จำกูได้ปะ

ใช่ใช่ไงใช่ไง
ใช่ไง โอนให้กูได้ยัง
มึงเคลียร์ไงกูจะเอาวันนี้กูมาแล้วอะ

ไปถึงบอกจำกูได้ไหมตบพัวก็ให้ครับ
ทวงตังค์อะไปทวงหนี้อะ
คืออันนี้ทวงแบบหน้าบ้าน
แต่บางรายมีการถูกเอาตัวขึ้นรถด้วยนะ

ตบหน้าอย่างรุนแรงด่าตะคอกนะครับ
แต่ว่าพฤติกรรมการทวงหนี้ของเจ้าหนี้เนี่ย
ไม่ใช่แค่การตบเท่านั้นนะมีบีบคอด้วยฮะ ไปไปไปเอามันไปโรงพักไม่ต้องไปยังพี่ไป เอามันไปโรงพักไปคุยกับตำรวจร้อยเวรแบบ เอาไปร้อยเวรเลย ตำรวจก็ว่าเป็นพยานให้อยู่
นี่ฮะ เป็นคลิปหลักฐานการทวงหนี้แบบบุกถึงในบ้าน
แล้วเจ้าแม่เงินกู้คนนี้ก็ขึ้นคร่อมบีบคออย่างทารุณ

ไม่เข้าข้างลูกหนี้หรอกที่ไม่ยอมใช้เงิน
อย่าคิดแจ้งความซะให้ยากนี่
หนี้รายนี้มีฉายาว่าเจ๊เหม๋ยฮะเจ้าของกลุ่มแชร์บ้านเหม๋ย
ปล่อยเงินกู้นอกระบบในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
ต่อมามีผู้เสียหายหลายรายไม่ทนแล้วกับพฤติกรรม
ใช้ความรุนแรงแบบไม่เลือกหน้าแบบนี้
หนำซ้ำเรียกเก็บดอกสูงเหลือเกินแล้วขู่ด้วยว่าเจ๊มีอิทธิพล